ต่อเลยนะครับคุณผู้ชมเรื่องหึงโหดค่ะ

แล้วปรากฏว่าใช้อาวุธปืนขนาดจุดสามแปดจ่อยิงเมีย อืม
จานข้าวไข่เจียวเมียเนี่ยตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยนะคะ
ช้อนข้าวไข่เจียวยังอยู่ในมือเมียเลยค่ะ

คนที่ก่อเหตุหลบหนีไปที่บ้านเกิดบุรีรำ
ประสานไปที่โรงพักนวลดินแดงบุรีรำ
ให้ตามไปจับตัวผัวโหดรายนี้หน่อย
สุดท้ายแล้วก็สามารถตามจับกลุ่มตัวมาได้นะ

บอกว่าก็มันหิวด้วยโมโหหิว
ประกอบกับตอนนั้นเนี่ยเมียบอกเลิก
บอกเลิกแล้วลักษณะพฤติกรรมเมียตอนหลังเนี่ยเหมือนลักษณะคือ ตีตัวออกห่าง ตีตัวออกห่าง
ทำตัวน่าสงสัยทีนี้แหละก็เลยเอาล่ะจบชีวิตด้วย
แบบนี้นะคะเป็นเหตุสลดที่มีคนไปพบศพผู้ตายก็คือนางสาวคณิตถาโยธาธรรมอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
ถูกยิงเสียชีวิตภายในห้องพักคนงานแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่เก้าตำบลหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชนบุรี
ตำรวจโรงพักพนัฐนิคมลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่สุดแล้วก็ทราบว่า
เมื่อวานนี้ตำรวจโรงพักพนัฐนิคมนะคะคุมตัวคนก่อเหตุก็คือนายทวีโชคเนี่ย
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพคือก่อนที่ทำแผน
ก็ต้องมีการสอบปากคำกันใช่ไหมคะ

ประกอบกับ คืออารมณ์ไม่ดีอะค่ะคือทวีโชคเนี่ยเขาทำงานได้รับเงินเป็นค่าจ้างรายวันสามร้อยบาท
ปรากฏว่าแทนที่จะได้รับเงินต้องเอาสามร้อยบาทเนี่ย
ไปจ่ายเงินที่ยืมเพื่อนมาก็เลยไม่ได้มีเงินติดตัวกลับบ้านอ่าอ่า
อันนี้ก็โกรธแล้วอีกอันหนึ่งประเด็นหนึ่งที่โมโหก็คือโมโหหิว
พอโมโหหิวปุ๊บก็เลยบอกว่าให้เมียไปช่วยทำข้าวไข่เจียว
รัดข้าวให้กินหน่อยขณะที่เมียเนี่ยก็ทำไปค่ะ
แล้วปากเนี่ยก็บ่นไม่หยุดเลยนะ เออ ก็ด้วยความเป็นเมียนะ เออ
สุดท้ายผัวค่ะโมโหโยนจานข้าวไข่เจียวลงกับพื้น
เมียก็นั่งกินฝีมือตัวเองไปค่ะผัวเดินเข้าไปหยิบปืนที่เก็บไว้ในกระเป๋าเป้ที่แขวนในห้อง
มาเลยค่ะจ่อยิงผู้ตายบริเวณขมับซ้ายหนึ่งนัด
จนกระทั่งเมียเนี่ยตายทั้งคาข้าวไข่เจียวเลยนะคะ
ไม่บอกไม่อะไรไม่พูดไม่อะไรครับ เราไปจับได้ไงว่าเขามีใหม่ โทรศัพท์ก็ไม่จากที่เคยจับมาดูได้เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้จับมาครับ ระแวงระแวงที่ไป ก็เลยคิดว่าเขามีคนใหม่
ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเฮ็ดได้ไหม ลูกขอโทษ ที่ยกโทษให้
ทวีโชคบอกว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่าเมียนะคะ

ตอนที่ตำรวจโรงพักพนัฐนิคมนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนเนี่ย

ญาติของผู้ตายแล้วก็ชาวบ้านนะคะโมโหค่ะ
รุมประชาธรรมทั้งถีบทั้งตบทั้งเตะทั้งต่อย
ผู้ต้องหาแบบนี้เนี่ยนะคะยื้อยุดฉุดกระชากัน

ใช้เวลาในการแยกสักประมาณหนึ่งนาทีค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจบอกว่าถ้าไม่ดีแล้ว
นำตัวทวีโชคกลับไปโรงพักดีกว่า
นำตัวผู้ต้องหากลับไปที่โรงพักพนัฐนิคม
พร้อมกับ คือคนที่ไปรุมทำร้ายผู้ต้องหาเนี่ย

ตำรวจก็เลยบอกว่าคุมตัวสามคนที่ไปทำร้ายทวีโชคเนี่ย
ไปดำเนินคดีในข้อหาคือ

ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาและมีอาวุธปืนโดยไม่มีใบอนุญาตค่ะ
ญาติก็โกรธแค้นแหละเนาะนะฮะ